ปีอะเพราะว่าเราจะทำอะไรทั้งทีแล้วเราใช้แบบความเป็นเราหมดเลย
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตั้งใจมากแล้วก็ต้องคิดแล้วว่ามันดีจริงถึงจะกล้าทำออกมา

ก็จริงปัญหาเราก็มีเยอะมากเลยอย่างแบบวุ้นอายุแบบมากขึ้นเรื่อย

ริ้วรอยก็มาพวกหลุมขนไม่กระชับพวกฝ้ากระอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ที่สำคัญคือแบบหน้าซิดเลือดไม่ไหลเวียนอะไรอย่างนี้มันแบบเป็นปัญหามาก

ก็เลยคิดว่าเออขอแบบสี่ปัญหานี้อะไรก็ได้ที่แก้ปัญหาได้
แล้วก็เลยเจอพวกแบบโสมขาวโสมแดงสนเข็มแดงอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
ก็ยอมยอมลงทุนเพราะว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราตั้งใจมาก
แล้วก็คิดว่าเราก็อยากทำของดีมากถ้าของดีมันก็ต้องลงทุนนิดนึง
เพราะฉะนั้นก็เลยเอาส่วนหนึ่งที่เราคิดจะทำธุรกิจอยู่แล้วค่ะ
จริงมันถึงมันถึงแปดหลักที่เขาว่าไหม ก็จ

เพราะฉะนั้นเราก็อยากให้คนรู้จัก

อันนี้คือลงทุนด้วยตัวเอง

แล้วก็เรารู้สึกว่ามันแก้ปัญหาเราได้

ก็ลองด้วยตัวเองหมดเลย อันนี้ทำคนเดียวเลย
ทำคนเดียวค่ะ แล้วก็มีทีมช่วยค่ะ มี มีผู้ชายไหมคะผู้ชาย หุ้นส่วนไหมคะยังไงคะ

ก็ถือว่าเยอะที่สุดแต่ทำมาอะไรเงี้ย อืมวันนี้มี ดอกไม้ ปริศนา สีแ ดง ใครคะรู้ปะ เห็นมีกำลังใจช่อ ใหญ่ ใครก็ไม่รู้ ไม่รู้
แบบของใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีการ์ดมีอะไรเหน็บเลยเหรอคะ
โทรศัพท์ว่าแบบมีใครส่งมา แต่ว่าบางทีอาจจะไม่มีก็ได้

คนที่ส่งมาด้วยค่ะไม่ เราคาดไว้ไหมว่าจะเป็นใคร มีในใจมีในใจไหมคะคนสองคนสาม
จริงอาจจะไม่ใช่คนที่คุณคิดก็ได้นะคะ
ไม่รู้เหมือนกันอะ คิดว่าใครคิดว่า
ตอนนี้ยังไม่คิดว่าใครเลยตอนนี้กำลังแบบ

คิดไหมว่าเป็นใคร ในใจเราคิดว่าเป็นใคร ฮะ

กุหลาบ แดง กุหลาบแดงความ รัก อย่าง

พร้อมไหมคะ ถ้าสมมติผู้ชายคนนี้แบบมา เปิดตัวเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ย ฮะ โอ้ยใช่ดอกไม้แล้วมันแฟ
เลยเหรอ ต้องมีหลายขั้นตอน

ถามเรื่องพี่คริส อ๋อ แน่นอนสิคะ ขอโทษค่ะขอโทษ แต่งงานแล้วตกใจไหมคะตอนที่เห็นข่าว

ความสุข เคยเคยแวบ

ไม่เคยไม่เคยเลยค่ะอืม แต่ได้มีการแสดงความยินดี ไปบ้าง ก็มี

ไป ส่งไปจีน

ก็ไม่มีอะไร

ถ้าเกิดวุ้นรู้ว่าเขามีความรักหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ

ให้เกียรติเขาให้เกียรติผู้หญิงที่เขาอยู่ด้วยอะไรอย่างนี้

แล้วก็ถ้ามีความจำเป็นหรือว่ามีธุระอะไร
แล้วก็อะไรนิดหน่อยค่อยคุยก็ได้ค่ะ

ปี้กับเขา เหมือนช่วงเวลามันค่อนข้างจะมาเบียดเบียดกัน
แบบตอนนั้นหลายๆคนก็มองเลยว่าแบบ คือ คือวุ้นไม่

แต่ว่าแต่ว่าว่ามันไม่น่าใช่
อย่างพอมีประเด็นลูกเข้ามาด้วยอย่างนี้

จริง ๆ เป็นเพราะพี่วุ้นไม่ยอมมีลูกหรือเปล่าใน ช่วง นั้นอะไร อ๋อไม่ใช่หรอก

ว่าที่มันต้องจบเพราะอะไรอะไรอย่างนี้

ต่อให้วุ้นรู้ว่าคนที่คิดอาจจะคิดผิด

แต่ว่าวุ้นก็คิดว่าเขา
มีกันแล้วก็จดจำไว้ดีกว่า พี่วุ้นนี้ตั้งแต่พี่คริสแถลงข่าวยังมีพิธีแต่งงแต่งงานนะกระแส
ก็เอาเป็นว่าเราก็บังคับความคิดเห็นของแต่ละคนไม่ได้ค่ะ

ดีเขาก็รู้ก็รู้ว่าจริงแล้วมันไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดเลย
แม้แต่นิดเดียวแต่ว่าวุ้นก็ทำอะไรไม่ได้
ก็ต้องปล่อยให้ทุกคนคิดไปตามตามสิ่งที่ตัวเองอยากให้เป็น
แต่ว่าณวันนี้สำคัญที่สุดค่ะเขามีความสุข
วุ้นก็มีชีวิตของวุ้นทุกอย่างแบบไม่มีใครทำอะไรผิด
แล้วก็แล้วก็ชีวิตลงตัวขึ้นก็ดีค่ะ
ตั้งแต่มีข่าวมาแบบมีโอกาสได้แสดงความยินดีกับเขาบ้างไหมคะ

เอ่อแต่งงาน

ไม่มีเขาไม่น่าจะรู้ด้วยแหละ ไม่ได้พูดอะไรค่ะ
ตอนนี้วุ้นอยากให้แบบทุกคนโฟกัสที่ชีวิตครอบครัวของเขาดีกว่า
แล้วก็คือวุ้นก็จริงๆก็ไม่ได้แบบเหมือน
น่าจะนานแล้วที่มันเป็นเขากับเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตอนนี้ก็อยากให้เป็นแบบโฟกัสที่ ครอบครัวของเขาดีกว่าค่ะ
ตอนนี้มีหนุ่มๆบ้างไหมคะ ไม่มี มีมีมีก็

แต่แบบไม่ได้ยังไม่ได้วุ้นขอใช้เวลานาน
เพราะว่าถ้าเกิดเราจะแบบเปิดตัวหรือว่าชัดเจนทุกคนรู้แน่นอน
อย่างพี่วุ้นเองต่อไปจะสามารถเปิดใจถึงขั้นแบบ

วุ้นไม่ได้คิดถึงขั้นว่าแบบจะต้องเป็นยังไง
เวลานี้เราแบบแฮปปี้แล้วก็วันนี้มันดีก็โอเค
แต่ว่าในอนาคตเดี๋ยวมันคงมีอะไรที่ทำให้เราคิดถึงอนาคตเอง
แต่ถ้าวันนี้มันยังไม่ได้มีอะไรที่ทำให้เราคิดถึงขนาดนั้น
เราก็ขอใช้ชีวิตทำตามหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดไปก่อน
แต่ไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง
ไม่ได้กลัวค่ะวุ้นคิดว่าการแต่งงานก็มันก็แฮปปี้อยู่แล้วอะ
แล้วว่ามันจะจบสวยงามหรือว่ามันจะ happy ending
หรือว่ามันจะลงท้ายยังไงมันก็เป็นสิ่งที่เราคาดเดาไม่ได้
แต่ว่าวุ้นเชื่อว่าที่ผ่านมาวุ้นทำดีที่สุดแล้ว
แล้วก็วุ้นคิดว่าทุกคนเขาก็ทำดีที่สุดแล้ว
ทุกฝ่าย แต่ว่าตอนนี้ณเวลานี้ก็อยากให้โฟกัสที่ปัจจุบันมากกว่า
แต่งงานอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยถ้าเจอคนที่ถูกใจจริงๆในอนาคต

คิดว่าเรารอให้เจอคนนั้นก่อนดีกว่า

แต่ว่าณเวลานี้ขอโฟกัสในสิ่งที่มันแบบอยู่ตรงหน้าเราก่อน

วันนี้ไม่ไม่เห็นเจนนี่อืมมัน

แต่ว่าวันนี้ก็ก็เรา

จริงๆได้มีการเชิญชวนชวน

แต่ว่าเราขอไม่พูดถึงเขาดีกว่า

สถานการณ์มันดีขึ้นไหมพี่ วุ้น

วุ้นก็ยุ่งมากตอนนี้เรื่องแบบ
งานเรื่องธุรกิจเรื่องหลายอย่างอะไรอย่างนี้

ความสุขของวุ้นคืออะไรวุ้นก็จะโฟกัสแต่สิ่ง
แบบมันมันมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรา happy แล้วก็

เป็นคนที่แบบเหมือนเป็นคนคิดอะไรพยายามคิดอะไรให้มันดีไปก่อน

ไม่ได้ บางทีมันก็แบบ
ข้างในอาจจะรู้สึกเหนื่อยมากหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ